ท่านต่อไปครับท่านประเดิมชัย บุญช่วยเหลือครับ
ท่าน ประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ

วันนี้ผมขออนุญาตท่านประธาน ในการที่จะได้อภิปราย
เพื่อไม่ไว้วางใจในการทำหน้าที่ของรัฐมนตรี
ที่มีหน้าที่ในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ให้กับพี่น้องประชาชน
แต่การทำหน้าที่ของท่านในช่วงที่ผ่านมา

นำมาซึ่งความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน
มาโดยตลอดในระยะเวลาของการบริหารราชการแผ่นดิน
ผมขออนุญาตในการที่จะได้อภิปราย
ไม่ไว้วางใจในการทำหน้าที่
ของท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตามยติที่ทางท่านผู้นำ
ฝ่ายค้านได้เสนอต่อสภาแห่งนี้
โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ อำนาจ
ในตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์
เพื่อตนเองและพวกพ้อง
ใช้กลไกทางกฎหมาย
เพื่อวางแผนในการทุจริต
อย่างเป็นระบบอย่างเป็นระบบและแยบยนต์

ว่า ท่าน ทุจริตอย่างไร
ท่านวางแผนอย่างไร
ขออนุญาตสไลด์แผ่นที่หนึ่งนะครับ
ก็จะได้นำเรียนให้กับท่านประธานสภาได้รับทราบ
ท่านประธานคงทราบดีนะครับว่า
ในช่วง สองปี นะครับที่ผ่านมา

ได้มีโครงการที่เป็นข่าวคลึกโครม

ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
ถึงขบวนการในการที่จะแสวงหาประโยชน์
จากสิ่งที่ทุกคนรังเกียจ

ขยะของประเทศไทยต่อปีนั้น
มีปีละประมาณ สามสิบ ล้านตันต่อปี
ในสามสิบล้านตันต่อปีนั้น
เป็นขยะที่เกิดในกรุงเทพมหานคร
ปีหนึ่งประมาณสิบล้านตัน

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
จากรัฐบาลยุคคอสช.

ที่เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด

หลังจากที่มีการยึดอำนาจรัฐประหาร
ในการมาปกครองประเทศชาติ

ก็มีแนวความคิดในเรื่องของการที่จะ
ในหลักการผมไม่ปฏิเสธ
ว่า ขยะ เป็นปัญหา ของชุมชน
เป็นปัญหาของประเทศ
แต่ทั้งสามคนถ้าคิดในเรื่องของการที่จะคำนึงถึงประโยชน์
ในการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง
ผมก็คงจะไม่นำมาพูดในวันนี้
ท่านประธานอาจจะสงสัยว่าแล้วสามปอนี้

กับการที่นำไปสู่การทุจริต
และการโกงกินในเรื่องของปัญหา

ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ท่านก็ยังคงครองตำแหน่ง
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

มีการปฏิวัติ

ในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาขยะ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการปัญหาขยะ

ในเรื่องของการจัดการเรื่องของขยะ

ทั้งสามปนะครับ
ปประยุทธ์เป็นนายก
ปประวิตรเป็นรองนายก

เผาจินดาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ

เมื่อเป็นเช่นนั้น ทางคณะคสชในขณะนั้น
ก็ตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ซึ่งก็ได้มีการนำเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหานะครับ
โดยการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะพูดง่ายว่าจะทำให้การบริหารจัดการเรื่องของขยะมูลฝอยนั้น
เป็นไปด้วยความสะดวก

ในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องถามว่ามีอะไรที่เป็นกฎหมาย
ที่เป็นอุปสรรคในเรื่องการที่จะการในเรื่องของการที่จะจัดการขยะมูลฝอยบ้าง

ออกมาเป็นโรดแมพในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพัน
หลังจากมีรถแบบแล้วท่านก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหา

ในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอย
ในวันที่ สิบหก มิถุนายนปี สองพัน
ทางกระทรวงมหาดไทยโดยรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีการเสนอแนวทางการจัดการจัดการขยะ มูลฝอยของประเทศ
ตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย
เพื่อเสนอให้คอสชในขณะนั้นได้ให้ความเห็นชอบ
หลังจากที่คอสชให้ความเห็นชอบ
อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่ว่า
แล้วอะไรที่เป็นอุปสรรคในการที่จะรวบอำนาจมาให้อยู่
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียว

กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องรีบจัดการและแก้ไข
นั่นก็คือในเรื่องของกฎหมายผังเมือง
เสนอให้มีการยกเว้น ในกรณีที่จะต้องมีการกำจัดขยะ
โดยวิธีการเผา ก็เสนอให้ยกเว้น ไม่ ต้องให้นำเอากฎหมายผังเมืองมาบังคับใช้
เสนอให้มีการแก้ไขกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าโครงการพวกนี้ ถ้าเป็น โครงการที่นำไปตั้งใกล้บ้านท่านประธาน
ผมก็คิดว่าท่านประธานเองก็คงไม่อยากที่จะให้ เตาเผาขยะหรือว่าโรงขยะมาอยู่ใกล้บ้านท่านประธาน
ส่วนใหญ่จะได้รับการคัดค้านจากผู้คน
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เกรงจะได้รับผลกระทบ ในเรื่องของปัญหา เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาต่อสุขภาพชีวิตของเขา

ก็ต้องทำให้ครบตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดในเรื่องของ การดูแลเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อม
นัยยะตรงนี้มันมีผลต่างกันนะครับท่านประธานครับ
เพราะว่านั่นหมายความว่านะครับถ้าจะให้โครงการเรื่องของโรงขยะเกิดขึ้นมา
คุณไปลงมือในการก่อสร้างก่อน แล้วค่อยนะครับ
มาแจ้งว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ทีหลัง
หลังจากนั้นท่านประธานครับ ถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่
ที่มีมูลค่าเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป
จะต้องเข้าข่ายในเรื่องของการที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายร่วมทุน
ตรงนี้ก็มีการไปออกนะครับแก้ไขกฎหมาย นะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขพรบรักษาความสะอาด
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สามสิบสี่ทับหนึ่ง
เพื่อยกเว้นในกรณีที่มีการจัดสร้างโรงเตาเผาขยะ
ที่มีมูลค่าเกินกว่าพันล้านบาท
ไม่ถือว่าเข้าข่ายกฎหมายที่เรียกว่าพรบร่วมทุน
ซึ่งจะต้องมีกรรมวิธีหรือว่าขั้นตอนอีกมากมาย
ก็จัดการให้มีการดำเนินการโดยที่มีการแก้กฎหมาย
เพื่อไม่ต้องเข้าพรบร่วมทุน
ไม่ได้หยุดยั้งขนาดนั้นนะครับท่านครับ
หัวใจที่สำคัญก็คือว่า ถ้าท่านทำแค่นั้น
กระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้าง ก็จะต้องดำเนินการ
ตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง ของกระทรวงการคลัง
แต่ ด้วยความชาญฉลาด ของคนที่คิดที่จะแสวงหาประโยชน์จากเรื่องนี้
ว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถทำให้การบริหารจัดการ
มันเบ็ดเสร็จ อำนาจ ในการที่จะดูแล

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เพราะว่าท่านเป็นถึงอดีตผบทบ.
ท่านผ่านการเรียนโรงเรียนเสนาธิการทหาร
ท่านมีความชาญฉลาดอยู่ในตัวของท่าน
แล้วก็อาจจะมีกุญสือที่ดี
ก็นำไปสู่การแก้ไข
และมีการออกประกาศเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งในประกาศของกระทรวงมหาดไทย
ที่นะครับ ประกาศ เมื่อนะครับวันที่สาม พฤศจิกายน

ว่าด้วยเรื่องการจัดการมูลฝอยปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ

แต่ข้อที่เป็นหัวใจ

ที่กาดที่เป็นเรื่องที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบ

ซึ่งได้มีเกียรติมีการเขียนไว้
ว่าในกรณีที่ท้องถิ่นจะคัดเลือก
ให้เอกชนมาดำเนินการ

มา รับจ้างในการ
ก่อสร้างโรงงานกำจัดขยะมูลฝอย
ก็ให้นำเอากฎหมายว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้าง
และการบริหาร พัสดุภาครัฐ
มาใช้บังคับโดยอนุโลม

มาบังคับใช้โดยอนุโลม
โดยอนุโลมโดยอนุโลม
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาท่านประธานครับ
อีกสักครู่หนึ่งผมจะชี้และยกตัวอย่างให้เห็น
ว่าไอ้คำว่าโดยอนุโลมตรงเนี้ย

ที่นำไปสู่การแสวงหาประโยชน์ได้อย่างไร

มันคิดได้ไกลถึงขนาดนั้นได้อย่างไร
เพราะว่าถ้าเอาพรบจัดซื้อจัดจ้าง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาบังคับใช้
ไม่มีคำว่าโดยอนุโลม
ผมคิดว่าประเทศชาติคงจะประหยัด
เงินงบประมาณได้มากกว่านี้
ขออนุญาตสไลด์ต่อไปนะครับ
ไอ้โครงการกำจัดขยะของกอทม.

ไอ้คำว่าโดยอนุโลมเนี่ยนะครับท่านประธาน
มันนำมาสู่ซึ่งความเสียหาย

ท่านประธานอาจจะสงสัยว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้มาจากไหนอย่างไร
โรงขยะกทมแค่สองโรงทำไมนะครับ

ที่ทำให้รัฐต้องเสียหายถึง สี่พัน กว่าล้าน
กทมอย่างที่ผมนำเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่คือว่า
กรทมมีนโยบายในเรื่องของการที่จะกำจัดขยะ
แต่เดิม ก็ได้มีการว่าจ้างสถาบันทางการศึกษาแห่งหนึ่ง
แถวทางฝั่งธนบุรี
ได้มีการศึกษาและวิเคราะห์โครงการเบื้องต้น
โครงการเบื้องต้น
เพื่อที่จะยื่นใส่มือกทม ไอ้ด้วยความที่ผมเคยเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็สนใจการทำงานของกรุงเทพมหานครมาโดยตลอด
ก็ได้ไปดูค้นคว้า
ว่าทีมงานของดรสอ ที่อยู่ในศูนย์วิจัย และกำจัดกากของเสีย
มีทีมงานนักวิจัย เป็นใครอยู่ในด้านบ้าง
ก็ได้มีการพบ รายชื่อ ของ ด็อกเตอร์ชอช้าง ซึ่งเป็นสุภาพสตรี
เป็นหนึ่งในรายชื่อของคณะผู้ทำวิจัยที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้
แต่ดรสดรชอช้างแห่งนี้ ได้ลาออกมาเป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
ให้กับบริษัท ที่ยื่นเข้ามาเป็นคู่สัญญา นะครับ
ในเรื่องของการที่จะหาราคากลางในขั้นตอนในการที่จะนำไปสู่การประกวดราคา
ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ท่านประธานครับ ตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะว่าหัวใจที่สำคัญของการจัดซื้อจัดจ้าง
เปรียบเสมือนกับคนที่ ใครรู้ข้อสอบ
คนนั้นย่อมที่จะทำคำตอบ ได้ถูกใจผู้ออกข้อสอบท่านประธานครับ
ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับ
เมื่อกรทมจ้างศึกษาแล้ว กรทมเองก่อนที่จะทำโครงการ
เรื่องของโรงกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งในรถแมพ
ในแผนจัดการเรื่องขยะมูลฝอยทั้งประเทศ
ไทย โครงการของกทม.
ได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน

ประเดี๋ยวตอนท้ายท่านประธานจะรู้ว่า
ในข้อกล่าวหาที่กล่าวหาท่านรัฐมนตรีอนุพงศ์นั้น
เป็นไปจริงตามตามญัตติที่ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอต่อสภาแห่งนี้หรือไม่
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุพงษ์เผ่าจินดา

ก็นำไปสู่กระบวนการ ในเรื่องของการที่กทม จะต้องเข้าสู่ การหาตัวผู้รับจ้าง
กทมก็มีแผนในการหาตัวผู้จ้าง
ในวันที่นะครับยี่สิบกรกฎาคม
ก็ได้มีการประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้าง
จนกระทั่งนะครับ ขั้นตอนโปรเซสตรงนั้นผ่านไป
มาถึงนะครับ ในวันที่ ห้า ตุลาคม
ก็ได้มีการเห็นชอบในเรื่องของขอบเขตงาน
หลังจากที่เอา ผล
การศึกษา ของนะครับ สถาบันการศึกษาทางฝั่งธน
ก็มาให้คณะกรรมการ เห็นชอบขอบเขตงาน
โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มอบอำนาจ
ให้นาย วุฒิโรจน์วุฒิเลิศมณีโรจน์
ผู้อำนวยการกองกำจัดมูลฝอยขยะกรุงเทพมหานคร
เป็นผู้มีอำนาจ ในการลงนามแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าปรากฏอยู่ในเอกสารของทางราชการ
นายวุฒิเลิศมณีโรจน์เป็นหัวใจที่สำคัญ
คนหนึ่ง ที่นำไปสู่ เรื่องของการ
ประกวดราคาหาตัวผู้รับจ้าง
ที่ทำให้รัฐต้องเสียหาย
หลังจากที่ได้มีการ เห็นชอบขอบเขตงานแล้ว
ก็จะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการ

เมื่อสักครู่ผมนำเรียนท่านประธานตามข้อสิบแปดก็บอกว่า

โดยการจัดซื้อจัดจ้าง มาบังคับใช้โดยอนุโลม
กทมเองก็ทำตามระเบียบของกระทรวงการคลังนั่นแหละครับ
การหาราคากลางจะต้องหาสามบริษัท มาเป็นคู่เทียบ
ในการที่จะดูว่าใครเสนอราคา ต่ำสุด
ที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กอทมกำหนดไว้
กทมกำหนด โดยนะครับ กำหนดราคากลางอยู่ที่ เก้าร้อย บาท
ต่อตันในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอย
บริษัทที่กทม นำมา เสนอ เพื่อเปรียบเทียบราคากลาง
ตาม รายงานธุรกรรม การทำธุรกิจของบริษัท
จัดแจ้งไว้ตามกรมพัฒนาธุรกิจการค้า บอกว่าก่อสร้างอาคารที่พักอาศัย
ก่อสร้างและรับเหมาออกแบบ และเป็นที่ปรึกษาการก่อสร้าง
เป็นหลัก หลังจากนั้น ทางบริษัทเวรี่เอง ก็ได้มาจดเพิ่มวัตถุประสงค์
เพื่อ ให้ครอบคลุมกับกิจการในเรื่องการก่อสร้างเตาเผาขยะในปี สองพันห้า
ท่านประธานอาจจะสงสัยว่าและไอ้เวอรี่นี่มันเกี่ยวอย่างไร

ที่กทมทำหนังสือ ไปขอให้ยื่นเอกสารเพื่อนำมาเทียบราคากลางก็คือบริษัท
ให้เสนอราคามาเปรียบเทียบ
ซึ่งบริษัทนี้ เดิมชื่อบริษัทไทยหลงหุ่นจำกัด

จดทะเบียนเมื่อปี๒๕๕๕
ในวัตถุประสงค์ บอกว่า จำหน่ายและนำเข้าบุหรี่
ตรวจดูธุรกรรมทางการเงินในบัญชีระบบบัญชีที่ยื่น
แสดงรายการ ส่วนใหญ่ขาดทุนท่านประธานครับ

วันดีคืนดีบริษัทนี้ มาจดแจ้งวัตถุประสงค์เพิ่ม
ในวันที่สิบ ตุลาคมปี สองพัน
ท่านประธานอาจจะสงสัยหนักว่าแล้วมันเกี่ยวอะไร

เพราะว่ากรทมมีหนังสือ ไปขอให้สามบริษัทนี้
ยื่นเอกสารการเสนอราคามาที่กทม.
กอทมออกหนังสือไปเมื่อวันที่เก้า ตุลาคมสอง
ไปถึงทั้งสามบริษัท
ออกวันที่เก้า วันที่สิบ ถึงทั้งสามบริษัท
ออกวันที่เก้า ตอบกลับมาวันที่สิบสองตุลาคมสองพัน
ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงในการทำเอกสารเพื่อเสนอราคากลาง

กรทม ต้องการหา ผู้รับจ้างมากำจัดขยะ
โครงการละ หกพันห้าร้อย

บริษัทที่เสนอราคามา
เสนอไปเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง

เวลิวเสนอกลับมาที่ เก้าร้อยสิบเก้า บาทต่อตัน
ซึ่งไม่มีผลงานในการทำเรื่องของ

แต่บริษัทนี้ไปเอาผลงานจากต่างประเทศเข้ามา
ว่าเอกสารที่มันเกี่ยวข้องที่มันเสนอมาเนี่ยเป็นยังไง
มีแต่ภาษาจีนท่านประธานครับ
แล้วก็เสนอเป็นภาษาไทยบอกว่าเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทต่อตัน

พิจารณาราคากลางเนี่ยมันรู้ได้ยังไงครับท่านประธานครับ
ว่าเอกสารที่บริษัทนี้เสนอเข้ามาเนี่ย
มันครบถ้วนถูกต้องตรงตามที่กทมต้องการหรือเปล่า
แต่มันเป็นบริษัทที่เสนอราคากลางต่ำสุด
เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า
การพิจารณาราคากลาง วันที่สิบเจ็ดวันสุดท้ายก็คือ
กรทมเองประกาศนะครับ
เห็นชอบราคากลางในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลย

กรรมการไม่ต้องประชุมกันเลยเหรอครับ
แท่นพิมพ์ไว้รอเลยเหรอครับ
ว่ารู้เลยครับว่าไอ้เวลลี่เนี่ยมันต้องเสนอต่ำสุด
ถ้าจะเนียนหน่อยต้องประกาศเห็นชอบราคากลางวันที่สิบแปดท่านประธาน
อย่างน้อยก็ยังอ้างได้ว่าใช้เวลาในการพิจารณา
แต่นี่ขบวนการในการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาราคากลาง
ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังต้องพิจารณา กับ

ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลย
ท่านประธานครับ เป็นไปไม่ได้ครับ
ที่จะทำเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น
หลังจากที่เห็นชอบราคากลาง
เมื่อสักครู่ผมชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับว่า

ขยะโดยเตาเผาวันที่สิบตุลา

มันจะมีคุณสมบัติครบ ว่าสามารถ
รับกำจัดขยะโดยการเผาให้กับกรุงเทพมหานครได้
แสดงว่ามันมีกระบวนการในการเตรียมและเตรียมการมาทั้งหมด
ล็อกมาตั้งแต่ต้นทาง
เพราะว่า เขามีผลงานเขาทำงานอยู่ที่หนองแขมอยู่แล้ว
ผมไม่แน่ใจว่าไอ้สองบริษัทเนี่ยนะครับ
มันถูกจัดฉากขึ้นมา

เพราะว่าไม่งั้นวิธีการในการทำงานอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ท่านประธาน
เมื่อได้ราคากลางมาแล้วกรทมประกาศบอกว่า
นะครับ เก้าร้อยสิบเจ็ด แพงถ้างั้นกทมกำหนดราคากลางที่ เก้าร้อย
เพราะว่าการศึกษามาบอกว่าพันหนึ่ง
กรทมบอกเก้าร้อยประหยัดงบประมาณกรทมไปอีกสิบเจ็ดบาทต่อตัน
ก็ เปิดให้มีการนะครับ ทำประชาพิจารณ์
คนที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นคู่สัญญากรทม.
มีข้อโต้แย้งมีข้อท้วงติงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง
โครงการ หกพัน กว่าล้านกทมให้เวลา สี่ วัน กับผู้สนใจ
มีการถามมีการโต้แย้งกทมตอบบอกว่า ทำถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่ากฎหมายประกาศกำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่าสามวัน
ฉะนั้นกรทมให้เวลาสี่วันพอเพียงแล้ว

คนถ้าสนใจถ้าไม่รู้ก่อน เวลาสี่วันทำอะไรไม่ทัน
โต้แย้งไปหน่วยงานไม่ไม่สนใจในการที่จะฟังคำทักท้วง

หน้าประกาศ เผยแพร่ร่างประกาศ

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ให้เวลา สามสิบสาม วัน ในการที่จะให้บริษัทที่สนใจเสนอ
เข้ามาเป็นผู้รับจ้างกับกรุงเทพมหานคร
ในระหว่างนั้นท่านประธานครับ มีผู้ช่วยรัฐมนตรี
เดินทางมาพบผู้บริหารกทม เดินทางมาพบท่านรัฐมนตรี
ว่าขอให้ขยายเวลาออกไปหน่อยได้ไหม ประเทศบริษัทของประเทศญี่ปุ่นมีความสนใจอยาก
จะเข้ามาร่วมในการทำงาน ในโครงการของกรุงเทพมหานคร
หน่วยงานก็ตอบไปอีกนะครับว่า ไม่สามารถทำได้เพราะว่า
มีการประกาศออกไปแล้ว กลัวคนอื่นจะฟ้อง
กทมจะเสียหาย สามสิบสามวันเกี่ยวข้องยังไงท่านประธานครับ
เกี่ยวข้องตรงที่ว่า ใน เอกสารประกวดราคาเนี่ยครับ
ถ้าเป็นบริษัทในประเทศไทยแล้วจะต้องมีคู่สัญญา
ที่เอาผลงานจากต่างประเทศเข้ามา มันจะต้องมีการแปลเป็นภาษาไทย
ที่จะต้องผ่านการแปลโดยบริษัทที่จดทะเบียนกับสถานทูต
ในประเทศนั้นๆหมายความว่าถ้าเอาเทคโนโลยี
ของจีนผลงานจากประเทศจีนเข้ามา ก็ต้องแปลภาษาจีนมาเป็นภาษาไทย
โดยบริษัทที่จดทะเบียนกับสถานทูตไทยในประเทศจีน
เอกสารเป็นหมื่นแผ่นท่านประธานครับ สามสิบสามวัน
ใครจะไปทำทัน ถึงทำทันก็ทำไม่ครบ

หลังจากที่ผ่านการรับรองจากสถานทูตในประเทศนั้นแล้ว
จะต้องมาผ่านการรับรองจากกรมการกงสุลในประเทศไทยเข้าไปอีก
ระยะเวลาขนาดนี้ มันไม่พออยู่แล้วท่านประธาน

บริษัทที่เสนอเข้ามา ทุกคนก็เสนอเท่าที่ตัวเองทำได้
ในเกณฑ์การประกวดราคามีการกำหนดเกณฑ์กันไว้นะครับ
ในเรื่องของการให้คะแนน
ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ เกณฑ์การให้คะแนน
กทมกำหนด เกณฑ์การให้คะแนนไว้ที่นะครับ
เกณฑ์อื่นก็คือเรื่องของทางเทคนิคและการวิเคราะห์ทางการเงิน เก้าสิบ คะแนนจากคะแนนเต็มร้อย
และให้คะแนนทางด้านราคาสิบคะแนน จากคะแนนเต็มร้อย
ท่านประธานครับ ไอ้ตรงนี้คือปัญหาที่สำคัญที่สุด
อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไปก็คือว่า
ไอ้บริษัทที่รู้ข้อสอบเนี่ยนะครับ ย่อมทำคำตอบให้ถูกใจกับผู้ออกข้อสอบได้มากที่สุด
นุษย์มีผู้เสนอราคามา แปดราย
ผ่านเกณฑ์การพิจารณา สี่ราย
หนองแขมเสนอมาห้าราย ผ่านเกณฑ์การพิจารณา สามราย
ผมจะขออนุญาตให้ท่านประธาน ยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้เห็น การกระทำที่
อ่อนนุช
หนึ่งพัน ตันต่อวัน ผมนำมาเทียบเคียงกับโครงการอื่นๆในท้องถิ่นอื่น
เวลาเดียวกันมีโครงการเกิดขึ้นอีกจังหวัดหนึ่งก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีโครงการในเรื่องการที่จะกำจัดขยะโดยวิธีการเผาเหมือนกับกรุงเทพมหานครทุกอย่าง
ทั้งกรทมและนครศรีธรรมราชนะครับ ใช้กฎหมายเดียวกัน
ตามที่กระทรวงมหาดไทย โดยรัฐมนตรีอนุพงศ์กำหนด
ผังเมืองไม่มีการบังคับใช้ ขยะนะครับที่นำเข้ากำจัด ก็พันตัน
สิ่งที่นอกเหนือไปกว่าเรื่องของการกำจัดขยะ นั่นก็คือผลพลอยได้จากการขายกระแสไฟฟ้า

ที่กรุงเทพมหานคร ก็ขายได้
สัญญาเท่ากันคือยี่สิบปีเท่ากัน
มูลค่าการลงทุนจากการ นะครับเสนอโดยเอกสาร
ของกทมลงทุนประมาณ สามพัน ล้าน
ของนครศรีลงทุนประมาณ สองพัน ประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้าน
ค่ากำจัดขยะของกทมที่อย่างที่ผมนำเรียนท่านประธาน

ของนครศรีธรรมราชเขากำหนดเกณฑ์ไว้ที่ สามร้อยห้าสิบบาท

และเพิ่มขึ้น ร้อยละสามทุกปีจนกระทั่งถึงปีที่ยี่สิบ
นั่นหมายความว่าปีที่ ยี่สิบ เนี่ย นครศรีธรรมราชจะจ่ายราคาค่าขยะที่ หกร้อยสิบหก บาทต่อตัน
นั่นหมายความว่าน้อยกว่าของกทม สองร้อย

แต่ถ้าดูโดยเฉลี่ย ยี่สิบ ปี
นครศรีธรรมราชเขาจะเสียค่ากำจัดขยะ สี่ร้อยสี่ บาทต่อตัน
ท่านประธานเห็นตัวเลขสองตัวไหมครับว่า
มันมีความต่างกันระหว่างของนครศรีธรรมราช
และกับของกรทมอย่างชัดเจน

คงลุกขึ้นมาตอบบอกว่านะครับ
ขยะของนครศรีธรรมราชกับของกรทมไม่เหมือนกัน
เพราะว่าขยะนครศรีธรรมราชเป็นขยะเปียกส่วนหนึ่ง

ของกรทมเป็นขยะสดทั้งหมด
ฉะนั้นราคาค่ากำจัดขยะก็คงต้องต่างกัน

เพราะว่ากรทมมันกำหนดราคา
ที่เป็นราคาเทียมมาตั้งแต่ต้น
ผลพลอยได้ของบริษัทที่รับการรับในการกำจัดขยะ
ของกทม จะมีรายได้ในเรื่องของการขายไฟ
เพราะว่าในเงื่อนไขของการทำโครงการเรื่องของการกำจัดขยะ

มันมีเงื่อนไขว่าการไฟฟ้าจะต้องรับซื้อ
กระแสไฟฟ้าจากการเผาพลังงานโดยขยะมูลฝอย
ในราคาที่หน่วยละ สามจุดหกหก บาทหรือว่าสามบาทหกสิบหกสตางค์
ของกทมคิดเป็นการขายนะครับคิดออกมาในเรื่องการขายไฟ
ปีบริษัทจะได้ เงินจากการขายไฟ
ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ปีต่อลง สอง
ปี ก็ สองหมื่นสองพัน ล้าน
เงินกินเปล่าจากการขายไฟนอกจากกทม.
จะต้องเสียค่ากำจัดขยะ ตันละเก้าร้อยแล้ว
ปีก็ นะครับ
ของนครขายไฟได้ประมาณหนึ่งหมื่นกับหกร้อยกว่าล้านบาท
แต่ค่ากำจัดขยะของเขา สี่ร้อยสี่
บาทเฉลี่ยยี่สิบปี ท่านประธานครับ
นี่คือความต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ก็ด้วยเกณฑ์ตรงที่ว่า
ไอ้การกำหนด การให้คะแนน ของกทมทางด้านราคาสิบ
เทคนิค เก้าสิบ ของนครศรีธรรมราชเขากำหนด ด้านราคาเขาให้เกณฑ์ที่ ยี่สิบ
ด้านเทคนิคเขาให้หกสิบ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า
เขาให้คะแนนเรื่องของการให้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาให้กับท้องถิ่นให้กับท้อง
ให้กับทางจังหวัด อีกยี่สิบคะแนนรวมเป็นร้อยคะแนน
แต่ของกทม ไม่มีในส่วนตรงนี้เลยท่านประธานครับ
ไม่มีอะไรที่จะกลับกลับมากลับคืนมาให้กับท้องถิ่นเลย
นครศรีธรรมราชที่ดินเขายังคิดค่าเช่าจากโรงงานที่ไปก่อสร้าง
ไร่ละหนึ่งแสนบาท ต่อปี ห้าสิบไร่ ก็คือห้าล้านบาทต่อปี
แต่ให้มีการเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกห้าปี
รวมแล้ว ยี่สิบ ปี บริษัทนั้น จะต้องจ่ายเงินให้กับ ทาง
เทศบาลนครศรีธรรมราช ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท
สำหรับค่าเช่าที่ดิน กทมไม่มีแม้แต่บาท
ไม่มีแม้แต่สตางค์แดงเดียว ที่จะมีรายได้กลับคืนมาให้กับกรุงเทพมหานคร

ข้ามเลยครับอันนี้หมดแล้วครับข้ามเลยครับ

อย่างผมเรียนท่านประธานเมื่อสักครู่นะครับ ไอโครงการกำจัดขยะเนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีเฉพาะกทม ต่อไปจะมีโครงการในเรื่องการกำจัดขยะทั่วประเทศ
การยกเว้นไม่ให้มีการทำ อี ไอ เอ เนี่ยนะครับ ผมเอาตัวเลขข้อมูลมาให้ท่านประธานดู
ง่ายๆว่า มันจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ยกตัวอย่างอย่างที่อ่อนนุชเนี่ยนะครับ
ที่เขตประเวศเนี่ยนะครับ จะกระทบเขตพื้นที่ถ้าในวงรัศมีห้ากิโลที่มีการสำรวจ
ว่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยครับ จะกระทบกับห้าเขตการปกครอง
ลาดกระบัง ประเวศสะพานสูง สวนหลวงบางกะปิ และบางส่วนของจังหวัดสมุทรปราการ
มีสถานการศึกษาประมาณสี่สิบห้าแห่งสาธารณสถานยี่สิบสองแห่ง
ชุมชนหมู่บ้านประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองแห่งที่อยู่ในรัศมีวงกลม
คนเหล่านี้จะได้รับผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อม
แต่ท่านก็ยกเว้นไม่มีการทำนี่เป็นตัวอย่าง ที่ผมอยากจะนำเรียนท่านประธาน
ผ่านไปถึงผู้มีอำนาจ การที่คุณทำอย่างนั้นเนี่ย
คุณอาจจะฆ่าประชาชนทางอ้อม นอกจากจะเสียประโยชน์
ในเรื่องของเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแล้ว ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ

อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไปเมื่อสักครู่คือว่า
ถ้านะครับ ดำเนินดำเนินการมาอย่างที่ได้นำเรียนไป
ตรงนี้ถือว่า จะเป็นกลไก ที่นะครับนำไปสู่การทุจริต
อย่างที่ผมได้ กล่าวหาไปเมื่อสักครู่

นะครับ อย่างผมนำเรียนท่านประธาน

ในเกณฑ์เรื่องของเกณฑ์อื่นที่กำหนดเรื่องของคุณสมบัติ

และการวิเคราะห์ทางการเงินเนี่ย
ใน เอกสารการประกวดราคาบอกว่า
จะต้องผ่านเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของคะแนนในส่วนนี้
ถึงจะนำ มา ดูในเรื่องของราคา
เอาเรื่องของราคานะครับ
มาคิดตามสูตรของกรมบัญชีกลาง
ไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าใครผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใครเสนอราคาต่ำสุดคนนั้นได้ไม่ใช่
ให้เอาคะแนนสองส่วนนี้มารวมกัน

ที่เป็นผู้เสนอราคากลาง

กรรมการผู้จัดการคนเดียวกัน
ที่ตั้งอาคารสำนักงาน อยู่ที่เดียวกัน
ที่อาคารพันจะอาคารปัญจธานี

มีสำนักงานอยู่ห้องติดกันชั้นเดียวกัน

เมื่อตอนต้นผมนำเรียนท่านประธานว่า

ถูกดึงตัวมาอยู่เป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
ที่เสนอราคากลาง
ที่กรทมลงนามในสัญญา
ในคะแนนผลการให้คะแนนเรื่อง

และการวิเคราะห์ทางการเงิน
คะแนน หนึ่งพันหกร้อย คะแนนที่เวทน้ำหนัก

ได้คะแนน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน

คุณจะตอบได้ขนาดนั้นเฉย

เสนอ ในราคาที่ สามร้อย เก้าสิบเก้า บาทต่อตัน

ที่อ่อนนุชที่เสนอ เจ็ดร้อย แปดสิบเก้า บาทต่อตัน
ประมาณร้อยกว่าบาท

เพราะว่าได้คะแนนทางเกณฑ์อื่น

และ ในเรื่องของการวิเคราะห์ทางการเงิน

สองจุดสองห้า คะแนนเต็มสิบ
แต่เมื่อเอาคะแนนสองส่วนมารวมมาเวทน้ำหนักกันแล้ว

การที่หน่วยงาน

โดยอ้างระเบียบข้อกฎหมาย

ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของการรักษาผลประโยชน์
ให้กับพี่น้องและประชาชน

ในการนำเรื่องร้องเรียนอุทธรณ์

ในระหว่างนั้นขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ

ที่มีการเสนอในเรื่องของราคา

ในระหว่างนั้นท่านประธานครับ ก็มีเหตุการณ์ ที่ ปรากฏเป็นข่าวช็อกวงการคนกทม.
โดยเฉพาะในส่วนของข้าราชการ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้รับ
มอบหมายให้ดูแลสำนักสิ่งแวดล้อม ประกาศลาออก
เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไปสู่หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบ
หลายหน่วยงาน แต่จนปัจจุบันผมไม่ทราบว่ามีการตรวจสอบหรือ
เพราะไม่มีข่าวอะไรเลยเงียบเหลือเกิน ผ่านไปปีกว่าแล้ว
รองผู้ว่าท่านนี้เป็นข้าราชการดีเด่นทำงานเป็นลูกหม้อกทมมาตลอดชีวิต
จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองปลัดกรุงเทพมหานครได้รับแต่งตั้ง
ให้เป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้ว่าอัศวิน ขวัญเมือง
ที่เป็นมรดกสืบทอดจากรัฐบาลคสช ตั้งให้ไปเป็นผู้ว่า
รักษาการทำงาน ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบัน
รองผู้ว่าที่ลาออกคนแรกคือรองจักรพันธ์ พรนิมิตร
เอ่อรองจักรพันธ์ผิวงามขออภัย รองจักรพันธ์ผิวงาม
ประกาศลาออก เพราะเห็นถึงความไม่ชอบมาพากล
เพราะว่าในระหว่างขั้นตอนการดำเนินงาน ทางรองจักรพันธ์เองก็ได้มีการทักท้วง
หน่วยงานที่รับผิดชอบ แต่หน่วยงานก็ยังคงยืนยัน
เพราะได้รับไฟเขียวว่าจะต้องทำอย่างนี้
ท้ายที่สุดลาออก
คนที่สองที่ลาออกตามวันรุ่งขึ้น เพราะว่า คิดดูแล้วว่าถ้าอยู่ไป
เพราะว่าก็เป็นคนที่อยู่กทมมาตลอดชีวิตเหมือนกัน รับราชการ จนกระทั่งเป็นรองปลัด
กรุงเทพนครชื่อทวีศักดิ์เลิศประพันธ์
ลาออกในวันรุ่งขึ้นต่อจากรองจักรพันธ์ผิวงาม เพื่อหนีไม่อยากจะเซ็น
สัญญาในเรื่องของโรงกำจัดขยะทั้งสองแห่ง
ท่านประธานครับ ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ
เมื่อทั้งสองแห่งลาออก

นะครับนี่คือข่าวข่าวที่ปรากฏ

ของหน่วยงานคือกรุงเทพนคร
ไม่ถูกต้องไม่ชอบทำ

ข้อสิบแปดในประกาศกระทรวงมหาดไทยนี่แหละครับ
คือกลไกที่นำไปสู่การทุจริต
ที่บอกว่าให้นำข้อบังคับ
ให้นำระเบียบว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้าง

มาบังคับใช้โดยอนุโลม
เมื่อมีการอุทธรณ์ท่านประธานครับ

โดยผู้ว่าต่อไปครั้งแรก
บริษัทไม่พอใจสามารถร้องเรียนต่อได้

ร้องเรียนไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เพื่อที่จะให้เป็นผู้พิจารณา

ใน

ตรวจสอบอย่างรอบคอบและรอบด้าน
อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไป
ไอ้งบ สี่พัน กว่าล้านที่ผมขึ้นตัวเลขให้ท่านประธานดูเมื่อตอนต้น

มีข่าว ออกมาว่า

มีลูกชายของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
วิ่งไปจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้
เพื่อที่จะรับเคลียร์หน้าเสือเรื่องของโรงกำจัดขยะ
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกของท่านรัฐมนตรีอนุพงศ์นะครับ

แล้ว

ท่านไม่ต้องลุกขึ้นมาตอบผมว่าไม่ใช่ลูกชายผมแน่
ผมย้ำว่าไม่ใช่ลูกท่านรัฐมนตรีอนุพงศ์เผ่าจินดา

มีอำนาจมีบารมี
ถึงขนาดเรียกพ่อเมืองมาเคลียร์คนไหนที่ไม่เห็นด้วย
เรียกมาเคลียร์แล้วเบิร์ดกะโหลกที่จังหวัด นะครับชุมพรท่านประธาน เพราะว่าบัง
อาจขัดขวางเรื่องของกลไกในเรื่องการที่จะกำจัดขยะ โดยการเผา
แต่เหตุการณ์อย่างนี้มันจะไม่เกิดขึ้น
ถ้านะครับ ใช้พรบจัดซื้อจัดจ้างปีหกศูนย์
เพราะว่าในระเบียบพรบจัดซื้อจัดจ้างปีหกศูนย์
คณะกรรมการอุทธรณ์ จะเป็นบุคคลภายนอก

กับคนในองค์กรในกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย ทั้งหมด
แต่ในขั้นตอนการอุทธรณ์ ตามพรบทางการปกครอง
ท่านก็เห็นว่าหัวหน้าหน่วยงานรัฐมนตรีในกำกับ
เป็นผู้ รัฐมนตรีผู้มีหน้าที่กำกับเป็นผู้ชี้ขาด
เป็นผู้มีส่วนได้เสียทั้งสิ้น
เงิน สี่พัน กว่าล้านท่านประธานครับไม่ใช่เงินน้อย
ถ้าจะเอามาใช้ไม่รู้ว่าใช้กันกี่ชั่วโคตรถึงจะหมดท่านประธานครับ
ถ้ากินข้าวแกงมื้อละสามสิบบาท ถึงห้าสิบบาทต่อมื้อ
ใช้กันเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมด
เพราะว่าในระเบียบจัดซื้อจัดจ้างปีหกศูนย์
ถ้ามีการอุทธรณ์ มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานโดยตำแหน่ง
มีอธิบดี กรมบัญชีกลางมีผู้แทนคณะกรรมการกฤษฎีกา
ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายและวิสาหกิจ
ผู้แทนสำนักประหลัดนายกผู้แทนสำนักงบประมาณ
ผู้แทนกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
และยังมีคณะกรรมการอื่นนะครับ ไม่น้อยกว่าห้าคนถึงเจ็ดคน
ที่เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มาจากการแต่งตั้ง
โดยปลัดกระทรวงการคลัง ใน วิชาชีพที่เกี่ยวข้อง
ว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้างปี หกสิบ โดยไม่มีการออกเป็นประกาศกระทรวงการคลังออกประกาศกระทรวงมหาดไทยออกมา
เพื่ออาศัยช่องว่างตรงนั้นในการดำเนินการ
งบประมาณตรงนี้ก็จะไม่เสียหาย
ไอ้ราคาที่มันสูงลิบลิ่ว
ไอ้ผลประโยชน์ที่กทมไม่ได้แม้แต่บาทแม้สตางค์แดงเดียว

เงินสี่พันกว่าล้านถ้าเอามาให้
เป็นโบนัสกับค่าราชการและลูกจ้างของกรุงเทพนคร
ที่มีประมาณห้าหมื่นคน
ทุกปีกรทมเคยให้โบนัส
ปีที่แล้วไม่ได้ให้เพราะว่า

ผมเชื่อว่าคนที่เป็นข้าราชการลูกจ้างกรทม.
ห้าหมื่นกว่าคนก็จะมีขวัญและกำลังใจ
ในการทำงานมากขึ้น
แต่เงินสี่พันกว่าล้านนี้ไม่รู้ไปเข้ากระเป๋าใคร
แต่คนที่ตัดสินใจคนสุดท้ายคือท่านรัฐมนตรี

ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

ผมถึงกล่าวหา
และไม่สามารถที่จะไว้วางใจ
ทั้งนายกรัฐมนตรี เท่นไป
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ทั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดูแลนโยบาย
ทั้งพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
ที่มีหน้าที่โดยตรง
ในการกำกับดูแลท้องถิ่น

ที่มีมรดกของท่าน
ไปทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ถ้าเปรียบเสมือนกีฬา

เปรียบเสมือนการวิ่งผลัดสี่คูณร้อย
ท่านส่งไม้ต่อกันเป็นทอด
คนสุดท้ายที่วิ่งเข้าเส้นชัย
คือ พลตำรวจเอกอัศวิน
ขวัญเมืองผู้ว่ากทม.
วิ่งเส้นชัยเข้าที่หนึ่งได้รับเหรียญทอง
ทุกคนได้รับเหรียญทองห้อยคอเหมือนกันหมด
ฉะนั้นพฤติกรรม และวิธีการบริหารราชการแผ่นดินอย่างนี้
ผมไม่สามารถไว้วางใจ ทั้งสามท่านได้
กราบขอบคุณท่านประธานครับ เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ ครับ

ประธานสภาที่เคารพ
ผมขอเรียน ที่ได้กรุณาภิปราย
อยากจะแยกให้เห็นเป็นสองส่วนด้วยกัน

ส่วนแรกเนี่ย พูดว่าคอสช.
แล้วก็กระบวนการมีการกระบวนการแยบยนต์
ได้มีการแก้กฎหมายไปก่อน
อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเรียนให้ฟังตามลำดับ
นะครับแล้วก็มายกตัวอย่าง
ของกรุงเทพมหานคร ขึ้นมา
แล้วก็ไปยกเปรียบเทียบกับที่ใดที่หนึ่ง
นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
ผมขอไล่ไล่ตามลำดับนะครับ
ในเรื่องขยะเนี่ยทุกคนในขณะนั้น

หัวหน้าขอสชทราบดีว่าเป็นปัญหาที่

เรามีปัญหาที่พอจะพูดง่ายๆเลย
เรามีขยะทั้งสองส่วนคือขยะรายวัน
ก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตันอย่างที่
ล้านตันต่อปีนะครับที่เรียนให้ทราบ
ขึ้นสไลด์หนึ่ง นะครับ
ที่ ในเรื่องของขยะที่มีมากเนี่ย
มีสองส่วนด้วยกันคือ

ดำเนินการไม่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล
อีกส่วนหนึ่งก็ ดำเนินการถูกต้อง
มีบางส่วนก็นำไปใช้ประโยชน์ได้
ผมจะไม่ขอพูดละเอียดมากนะครับ

เรื่องของขยะเนี่ยมีปัญหาในขณะนั้นมาก

หลายหลายจำนวนมากหลายล้านตันนะครับ
รัฐบาลคอสชจึงถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับ

เร็วก็คือใช้เงินเกินจากที่ท้องถิ่นเก็บได้

โดยดำเนินการ กำจัดหรือเก็บไม่ถูกต้อง
ที่น่าสนใจสไลด์ต่อไปก็คือ

ก็คือบ่อขยะเนี่ยมีจำนวนประมาณเกือบ สามพัน สามพัน บ่อ นะครับ

เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

เรามีบ่อขยะอยู่มากจำนวนนี้
เท่านี้แล้วแต่ละที่ก็ดำเนินการ

ไม่เป็นไปตามสุขอนามัย
นั่นเป็นเรื่องที่คอสชเริ่มคิด
แต่เวลาคิดเนี่ยไม่ได้คิดอย่าง
อย่างที่ท่านผู้อภิปรายขออนุญาต

ผมจะเรียนทีละทีละทีละเรื่องนะครับแล้วก็รู้ว่ามาทีละส่วนกัน
แล้วก็ไม่ทราบจับมาโยงกันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองเรียนดู
คสช.ก็ทำโรดแมปตามที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าจะต้อง
ดำเนินการเกี่ยวขยะเนี่ยให้ ให้เป็นไปตามสุขอนามัย
แล้วไม่มีขยะตกค้าง แล้วก็ไม่ลดกองขยะ
ไม่ให้เป็นไปตามไม่ให้มี สามพัน กองนะ จึงได้ออก
ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมออกแผนแม่บท
เรื่องขยะมา ไม่ใช่ มหาดไทย เพราะเขาเป็นเจ้าของเรื่อง
เขาออกกฎเกณฑ์มา มีแผนแม่บทนะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย
ก็มีปัญหา ขอผมลืมเรียนไป ว่าขยะที่ตกค้างทั้งหมดเนี่ย
มันมีหลายหน่วยถือกฎหมาย ไม่มีความสอดคล้องกัน
แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ขยะมันถึงได้ยุ่ง
นอกจากนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละคนเป็นเอกเทศต่อกัน
ถ้าไม่มีแนวทางให้เขาทำแล้ว ไม่มีทางที่จะทำร่วมกันได้เลย
เพราะว่าเขาเป็นเอกเทศของแต่ละคนของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นะครับ เพราะฉะนั้น ทางคสชก็นอกจากออกรถแมพแล้วก็มีแนวทางบริหารจัดการขยะ นะครับ
ผมจะยังไม่พูดแนวทางว่าอะไรบ้าง แต่จะพูดคำสั่งคสช.ก่อน
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่คสช.เห็นว่า กองขยะเนี่ย
ทำไมมันกำจัดไม่ได้ เวลามีกองขยะเราจะทำโรงกำจัดขยะ
ก็มีการต่อต้าน เพราะว่าจะไปตั้งอีกที่หนึ่ง
ทำไมถึงตั้งที่เดิมไม่ได้ที่มีกองขยะ
เพราะว่ามีกองขยะอยู่แล้วมันน่าจะทำที่นั่น
ก็ไปเกิดทราบปัญหาว่ามันติดผังเมือง
มีกองขยะที่ไหนน่าจะตั้งโรงขยะที่นั่น
เป็นวิธีวิธีคิดที่น่าจะ ผมว่ามีเหตุผล
แล้วก็น่าจะดีที่สุดถามว่าทำไม
ท่านลองนึกดู ถ้าเรามีกองขยะอยู่แล้ว
มันเกิดขึ้นแล้วแต่ติดผังเมือง
เราไปทำอีกที่หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นมา
ถ้าได้พื้นที่นั้นมาท่านจะต้องมีค่าขน
ตันละหลายร้อยบาทขนไป ถกเรี่ยราด
นั่นเป็นวิธีคิดที่เขาคิดว่าถ้ามันติดอย่างนั้น
ก็ทำให้มันตั้งที่ตรงนั้นได้แล้วประวัติศาสตร์ทั้งหลายที่เป็นขณะนี้
ส่วนใหญ่โรงกำจัดก็จะต้องอยู่กับกองขยะนั่นแหละ
ดีที่สุดไม่ต้องขนไม่ต้องเสียค่าขน
แล้วก็เป็นไปได้ที่สุดไปตั้งที่อื่น
ประชาชนก็ไม่ค่อยยอม ทุกคนก็ไม่ค่อยยอมที่จะให้
ให้ตั้งโรงขยะนั่นเป็นที่มาคำสั่งขอสชที่
ให้ตั้งโรงขยะได้ โดย ยกเว้นเรื่องผังเมือง
บังคับใช้ผังเมืองนั่นคือที่มาของคำสั่งที่สี่
อย่าไปร้อยเรียงเป็น โอ้โหไม่มีใครฉลาดขนาดนั้นแล้วครับ
ผมยอมผมคงไม่มีใครฉลาดแกมโกงขนาดนั้นนะนะ
เขามองถึงแนวทางที่ทำต่อมาเรื่อง อี ไอ เอ ยิ่งไปกันใหญ่
คำสั่งคสช อี เอ เนี่ยนะครับเป็นมติของคณะกรรมการ
สิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เมื่อเดือนมิถุนายนห้าแปด
หลังจากนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ออกประกาศ แล้วแล้วก็ได้แก้ได้แก้ไขนะครับ
การทำ อี ไอ เอ เป็นทำ ซี โอ ทำ คอป นะ ซี โอ พี ก็เป็นเรื่องของทาง
กระทรวงทรัพย์ดำเนินการ ที่จะให้ใช้ทำ ซี โอ พี แทน
ผมเข้าใจว่าคงจะเร่งเรื่องเวลาเหมือนกันไม่เช่นนั้น
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยเนี่ยเวลาแต่ละวันเนี่ย
ขยะกรุงเทพมหานครเนี่ยวันหนึ่งเป็นหมื่นตันต่อวัน
ที่มีปัญหาขณะนี้แล้วต้องไปแก้นะครับ

กรุงเทพมหานครในวันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ตันวันละ นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรยิ่งช้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งยาก
ถ้าเรายังสร้างโรงที่นี่ไม่ได้ไปได้อีกที่หนึ่งที่ทำ
ผังเมืองทำได้ท่านก็ต้องขนเนี่ย
ขยะเพื่อจะไปทำลายอีกที่หนึ่ง
ท่านจะต้องเสียค่าขนอีกมหาศาล และต้องหกเรี่ยราดอีกเท่าไหร่
นะครับนั่นเป็นที่มาของการแก้กฎหมาย
ที่เป็นอย่างนั้นเพราะคนก่อนไม่ได้คิด
เขาคิดว่าจะแก้อย่างไรแต่ไม่ได้แก้จะโกง
อย่าโยงนิยายเป็นโกงผมจะเรียนไล่ไปตามลำดับ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องพรบรักษาความสะอาด
ผมก็ถามลูกน้องเพราะว่า ในช่วงที่
กระทรวงมหาดไทยแก้ขึ้นไปแก้ประเด็นอะไรบ้าง
ของกฎหมายความสะอาดเนี่ยมีเรื่องเรื่องไม่ของเดิมไม่กำหนดเจ้าหน้าที่
ไม่กำหนดเรื่องการขนเก็บขนให้เป็นแนวทาง
ไม่ได้ออกเรื่องอำนาจหน้าที่ของอบทไว้โดยละเอียด
ที่สำคัญคือไม่ให้ทางกระทรวงทางทางกระทรวงมหาดไทยโดย
สธเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย
สามารถที่จะตั้งงบประมาณเกี่ยวกับขยะได้
ไปอยู่ที่กระทรวงทรัพย์ มีการกำหนดอัตราโทษ
อันนี้ผมทราบมาว่าทางทางสภาเป็นคนเพิ่มเติม
เรียนด้วยความสัตย์จริงนะครับว่ากระทรวงมหาดไทยตั้งไปแค่นี้
ไม่ได้ตั้งอย่างอื่น แต่สำนักงานกฤษฎีกาเนี่ย
ต้องใช้เวลาสองปีเนี่ยขยะจะต้อง มหาศาล นะครับ
นั่นเป็นเป็นเรื่องพรบรักษาความสะอาดไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยเสนอ นะครับ
น่าจะกฤษฎีกาน่าจะยืนการยืนยืนยันได้ในเรื่องนี้นะครับ
ต่อมา มหาดไทยก็เอาประกาศเอาเอาตามพรบเนี่ย
มาประกาศเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยในรายละเอียดให้ปฏิบัตินะครับ
ในเรื่องของการที่จะกำจัดขยะนะครับ
ผมขอเรียนถึงขั้นตอนสักเล็กน้อยว่า ว่า
เวลาเวลาเราจะกำจัดขยะเนี่ย เรามีแนวทางอย่างไรนะครับ
เรียนก่อนว่าเราไม่ได้เน้นให้ไปเผาทำลายนะครับ
อันดับแรกเลยที่ต้องทำคือให้ทุกคนผู้ทำให้เกิดขยะเนี่ย
ใช้ สามชสามอา
ใช้ผู้ทำขยะเนี่ยต้องใช้แนวทางนี้
แล้วก็ แยกขยะให้ด้วยเพราะถ้าไม่แยกเนี่ย
จะเป็นปัญหาในตอนปลายเนี่ยมากต้องใช้เงินมาก
ในการที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องขยะ นั่นเป็นแนวทางที่เริ่มต้นต้นทาง
ส่วนกลางทางก็จะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองท้องถิ่น
เรื่องของการขนขยะเก็บขยะ
เพราะฉะนั้นเขาแยกแล้วทางองค์กรที่ดินก็ต้องเก็บแยกด้วย
ก็ แนวทางนี้ก็ออกไป ไปถึงตอนกำจัดอันนี้อยากเรียนให้ทราบนะครับ
ไปถึงกรกำจัดขยะเนี่ย นะครับ เอ่อ
เริ่มที่รูปมือนะครับอยากให้เห็นนะครับ
เรื่องของการสไลด์ที่สี่ทับหนึ่ง

อยากจะให้เห็นนะครับว่าผมเรียนแล้วว่าเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ทั้ง เจ็ดพัน กว่าแห่ง ถ้าเราให้ทุกคนทำ
คงยอมรับไม่ได้แน่ เราก็จัดเป็นคลัสเตอร์ให้อยู่ด้วยกัน
แต่ละคลัสเตอร์เนี่ยหมายความว่าเขาสามารถขนขยะไปแล้ว
อยู่ในลักษณะที่ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณและทำได้
จะไปทำกำจัดหรือจะไป เผาหรือเผาในพลังงานก็สามารถทำได้
เพราะถ้าขนไกลเกินไปทุนมันก็สูงมาก
เราก็จัดเป็นคลัสเตอร์ได้สองร้อยหกสิบสองคลัสเตอร์ นะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องมีสองโรงกำจัดสองร้อยหกสิบสองแห่ง
หมายความว่าบางคลัสเตอร์ก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีการบีบอัดขนย้ายได้
แล้วก็สามารถรวมคลัสเตอร์ได้ ตรงนี้เป็นจุดที่อยากเน้นให้เห็นว่า
เรามีเจตนา ที่จะให้องค์กรท้องถิ่นที่เขามีอิสระเนี่ย
พยายามมีแนวทางที่จะทำแล้วเราบังคับเขาไม่ได้
เราก็เลยใช้คณะกรรมการสิ่งปฏิกูลและ มูลฝอยจังหวัดเนี่ย
เป็นคณะกรรมการเนี่ยเป็นคนเป็นเหมือนคนให้กรอบ นะครับ
ที่ผมเขียนเนี่ยอบทหลายๆอันนั้นมาจับมือเนี่ย
คือเรื่องจริงว่าเราอยากให้กรกตมากมากเนี่ย
มาร่วมกัน แล้วขั้นตอนในการรวมตรงนี้เนี่ย
ทางผู้ราชการจังหวัด คนกำกับท้องถิ่นเนี่ย
คือท่านผู้ราชการจังหวัดกับในอำเภอนะครับผมกำกับแห่งเดียวเท่านั้น
คือกรุงเทพมหานคร ผมไม่ได้กำกับไปทั่วประเทศ
ท่านผู้ราชการจังหวัดโดยกฎหมายเป็นคนกำกับ
เขาจะต้องรวมตัวกันให้ได้มากที่สุด ผมสามารถเรียนได้เลยว่าโรงขยะที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
บางแห่ง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อบท ไปรวมตัวกัน
นั่นเป็นสิ่งที่เราอยากทำ แล้วเราลดจำนวนกองขยะ
ไม่ได้มีใครคิดจะไปหาช่องทางหาเงินหาทองเก่งขนาดวางแผนได้ยาวขนาดนั้น
นะครับไม่มีเขามีเจตนาที่จะแก้ปัญหาเรื่องขยะ นะครับ
ทีนี้พออปททั้งหลายเขาคิดจะทำรวมกันแล้วเขารวมกันได้เขาขนได้
ผมเรียนแล้วว่ามีต่ำสุดที่มีก็เกือบเกือบยี่สิบ
นอกนั้นก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอปทรวมกัน
เพราะปริมาณขยะมันจะมีไม่มาก ก็จะต้องมาผ่านคณะกรรมการสิ่ง
ปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัด อันนี้เนี่ยเขาก็จะดูว่า เอ่อ
การดำเนินการเอกสารครบถ้วนหรือไม่อย่างไร
ทั้งหมดในการดำเนินการต่างๆมีมากมายที่ต้อง
หัวข้อหัวข้อที่จะต้องดำเนินการเนี่ยมีมากมาย แต่ไม่ได้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
กลั่นกรองแล้วก็ส่งขึ้นมาให้คณะกรรมการกลั่นกรองที่ กระทรวงกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
อันนี้จะดูละเอียดมาก แล้วก็มักจะส่งกลับไป
เพราะกระทรวงต่างที่อยู่ในคณะกรรมการเนี่ยเขาจะไม่ยอม นะครับ
ถ้าทำอะไรไม่ครบถ้วนเขาจะส่งกลับไป นะครับแต่ถ้าครบถ้วนเขาจะส่งมา
คณะกรรมการกลาง คณะกรรมการกลางคือท่านปลัด เป็นประธานอันนี้ก็
เช็คตรวจสอบข้อมูลหลักฐานเพื่อให้ผมเห็นชอบถามว่าทำไมต้องทำ
นี่แหละครับที่พรบรักษาความสะอาดเนี่ยเขาบอกให้ให้ใช้แนวทาง อ่า
การร่วมทุนโดยอนุโลมเพราะฉะนั้นก็ต้องมาให้ผมเห็นชอบ
พอผมเห็นชอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะไม่กลับขึ้นมาอีกแล้ว
นะครับเพราะว่าผมได้มอบไปแล้วว่าผมเห็นชอบให้ทำได้เนี่ย
ตามที่อปทรวมร่วมมือมาเนี่ยก็จะส่งกลับไปที่อปท.
แต่นี่เรื่องสำคัญอปทเนี่ยจะต้องไปรวมกันนะครับหาถ้าจะเป็นร่วมทุนจะต้องไปหาผู้ประกอบการเองจะขาดจากข้างบนโดยสิ้น
อีกเพราะว่าการที่จะไปกำหนดให้อปททำอย่างไรผมเรียนนะกฎหมายมันทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องจับมือกันเองแล้วก็หาผู้ร่วมทุนเอง
แล้วก็ไม่มีใครทั้งสิ้นที่จะไปสั่งได้แน่นอนอปทเดียวก็แย่แล้ว
นี่แต่ละโรงแต่ละแห่งเนี่ยห้าสิบหกสิบอปทไปรวมกัน
เขาจะต้องประชุมรวมกันให้ได้เขาจะใช้วิธีใด
เขาจะเอาใครมาร่วมทุนเป็นขั้นตอนข้างล่าง
ต้องดำเนินการคัดเลือกเอกชน แล้วก็เรียนต่อไปเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็ไปลงนามในสัญญา ถ้าจะมีการขายไฟก็จะขาดจาก
ทางกระทรวงมหาดไทยอีกแล้วเพราะฉะนั้นขณะนี้อปทก็จะขาด
ผู้ที่ได้ จด ลงนามในสัญญาเนี่ย
คือเอกชนเนี่ยต้องไปขอไฟขอขายไฟที่
คณะกรรมการกกพของกระทรวงพลังงาน นะครับ
ขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้น กลับมาของกรุงเทพมหานคร
นะครับ น่าจะเป็นสไลด์
โครงการจ้างเหมาเอกชนนะครับ
การ
เก้าทับหนึ่ง เก้าขีดหนึ่ง
ครับ ก็กลับมาถึงปัญหากรุงเทพมหานคร
ท่านผมมีข้อสังเกตนิดนะครับ ข้อกล่าวหาเนี่ย
ใช้กฎหมายวางแผน ที่จะโกง แต่ยกตัวอย่างมาสองของแห่ง
ใช้กฎหมายเดียวกันนะ แล้วท่านจะว่ายังไง
ท่านจะบอกว่าผมวางแผนที่จะโกงก็ถ้ามันไม่ไม่โกง
ทั้งสองแห่งหรือไม่โกงทั้งสองแห่ง
มันก็อยู่ที่ท้องถิ่นที่ผมเรียนนั่นแหละ ว่าเขาทำอย่างไร
ก็กฎหมายอันเดียวกันนี่แหละที่ท่านบอกว่า
คิดอย่างแยบยนต์เนี่ยผมเรียนแล้วว่าไม่ใช่
เขาหาทางแก้ปัญหาขยะที่หมักหมมมานานถึงได้กำหนดรถแมพ
ถึงได้ออกไปดูว่ามันติดอะไรถึงไปรู้ว่ามันติดกฎหมาย
แล้วมันก็ทำไม่ได้เขาก็หาแนวทางมา ที่จะทำ
เพื่อจะแก้นะครับ
ผมคิดว่าถ้าจะทำให้สร้างสรรค์ผมว่าจับ
คอยตรวจสอบถ่วงดุลคอยจับผิดเนี่ยดีนะ ผมว่าขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ขอให้สภาทำให้ได้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่ว่า
ถ้าคนโกงยังอยู่ได้แล้วคนที่เขาทำแล้วก็เขียนนิยายเนี่ย
มันคงไม่ดีกับระบบ ระบบประชาธิปไตยของเรานะ
ผมเรียน กรุงเทพมหานครมีปัญหาขยะอยู่ที่ผมเรียนแล้ว
วันละเป็นหมื่นตันนะครับในจำนวนนี้มีทั้งฝังกบมีทั้งทำปุ๋ย
กรุงเทพมหานครจึงได้ทำเรื่องโรงกำจัดขยะ นะครับ
เรียนนะครับว่าฝังกบเนี่ยไม่จบนะครับ ขณะนี้กรุงเทพมหานครมีขยะที่ว่าเนี่ย
เอาไปฝังอยู่ที่ นครปฐมก็มีเอาไปฝังที่แปดริ้วก็มี
ราคาฝังก็เจ็ดแปดร้อยบาทหกร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาท
ขนไปฝัง เพราะฉะนั้นแนวทางนี้คงจะอยู่ไม่ได้
เขาก็คิดทำลงที่ว่านี้นะครับ ก็มาดูว่า มีสองขั้นตอน
ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนขอความเห็นชอบโครงการที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้ว
แต่นี่เป็นกรุงเทพมหานคร ต้องมองให้ขาดนะครับ
ผมแก้ปัญหาเรื่องแรกไปแล้วนะครับว่า เราไม่ได้ออกกฎหมายที่จะไปเอื้ออะไรทั้งสิ้น
เราออกกฎหมายเพื่อทำให้การกำจัดขยะมันเดินไปได้ เพราะท่านยกตัวอย่างมาสองแห่งนครศรีธรรมราชก็นี่
ก็ใช้กฎหมายที่ว่านี่แหละครับ ไม่ในกฎหมายผมไม่ได้ระบุว่านครศรีใช้อีกฉบับหนึ่ง
ไม่ได้ใช้ใช้อันเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องข้อสงสัยเรื่องกฎหมายคงไม่ใช่
ต้องไปดูขั้นตอนของการทำ ว่าขั้นตอนของการเห็นชอบโครงการเนี่ยนะครับ
อ่าก็เริ่มอย่างที่ผมว่านะ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นเรื่องขั้นตอนของ
เทพมหานครคือเรื่องท้องถิ่น ผมเรียนยืนยันนะครับว่าแยกผมไม่ลงไปยุ่งแน่นอนในส่วนนั้น ในขั้นตอนการ ขอความเห็นชอบเนี่ย ก็หน่วยก็ศึกษามา
กรุงเทพเขาศึกษาเขาเองแต่ถ้าเป็นท้องที่อื่นเนี่ย
ต้องไปคิดรวมกันมา ผ่านคณะกรรมการ
อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้กรุงเทพมหานครก็ทำ
ผมก็ให้ความเห็นชอบว่าให้เห็นชอบที่ให้ทำ
ตามขั้นตอนตามกฎหมายพรบรักษาความสะอาดนั่นแหละครับ
อันนี้แหละครับเป็นขั้นตอนที่เริ่มมาวิพากษ์แล้วครับว่า
อันนี้เนี่ย ผมคงไม่วิพากษ์นะครับว่า ว่าอย่างไร
ก็มีคนทำอย่างเงี้ยท่านไปยกตัวอย่างแห่งหนึ่งก็ก็ให้น้ำหนักอย่างเงี้ย
ความจริงวิธีนี้เนี่ย ผมอาจจะมีความเห็นส่วนตัวว่า
ผมอยากเห็นการพิจารณาเทคนิคก่อนใครผ่านเทคนิคก็มาดูสู้เรื่องราคา
แต่ผู้ที่ดำเนินการก็อ้างว่าเนื่องจากเขาไม่มีความรู้จะออกแบบ
คนที่จะทำต้องไปออกแบบมาทั้งหมด แล้วก็เสนอขึ้นมา
เขาถึงดูเทคนิคด้วยว่าใครออกแบบอย่างไร
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าความล้มเหลวที่
ภาคราชการทั้งหลายที่พยายามทำเนี่ย
คิดโครงการมาแล้วทำเนี่ยเสร็จแล้วทำไม่ได้หมดเลย
เพราะว่ามันจะขาดตกบกพร่องแล้วก็จะหาเงินมามาซื้อมาเติมอะไรมันไม่ได้
เพราะออกแบบระบบแล้วมันเดินไม่ได้
เรามีโรงขยะอย่างเงี้ยในเป็นอนุสาวรีย์ในประเทศไทยเนี่ย
ในชุดเริ่มต้นไม่ใช่ยุคนี้นะครับมีอยู่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ให้ออกแบบมาเลยจะเอายังไง
เขาถึงให้คะแนนเทคนิคมากซึ่งในความคิดผมเนี่ย
ว่าตามจริงนะครับว่าผมอยากเห็นว่าเทคนิคผ่านก่อนแล้วก็นี่
แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะใช้วิธีนี้ทั้งนั้นให้คะแนนเทคนิคเป็นสัดส่วนกันมาตามนี้
ย้ำนะครับว่านี่เป็นขั้นตอนของอปทเขาคือท้องถิ่นเป็นคนทำ
ขาดจากข้างบนแล้วนะครับ
ไปดำเนินการ เขาก็ไป เขามีเหตุผลว่าทำไมต้องให้เอกชน
ต้องไปออกกำหนดคะแนนเทคนิคสูงเขาบอกเอกชนต้องเป็นคนลงทุนสร้าง
ก็อยู่ในขั้นตอนของท้องถิ่น ที่ว่าเนี่ย สมมุติถ้าผมคิดหวังดี
เป็นเรื่องของเขา คนที่จะสอดสายลงไปเนี่ย
ต้องมีเจตนาไม่ดีผมไปยุ่งกับเขาไม่ได้
อย่างไรก็ตามเขาก็ยืนยันตามนี้นะครับ
ก็ผู้ที่ ผู้ที่ยื่นวิจารณ์เขาก็ไปฟ้องศาลปกครอง
ศาลปกครองกลางไม่รับ ไม่ไม่มีคำพิพากษาไม่รับฟ้อง
มีคำพิพากษาไม่รับฟ้องตามนี้
อันนี้ผมทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ
ตั้งแต่ สองสามปีมาแล้วผมจำไม่ได้
เนี่ยผมทำเรื่องนี้ไว้ตั้งไม่ได้เพิ่งคิดนะฮะ

สมมุติผมลองนึกภาพให้ท่านนึกตามนะผมไปแก้ด้วยวิธีใดก็ตาม
ก็มองได้สองอย่างหวังดีกับหวังเงิน
ไม่มีผิดหรอกครับไม่ใช่อำนาจหน้าที่
อยู่ดีจะไปแก้เขาไม่ใช่อำนาจหน้าที่
เมื่อเขาจะกำหนดอย่างนี้เขามีเหตุผลเขาก็กำหนดไป
นะครับ ก็ออกมาเป็นผลอย่างที่ว่าเนี่ย
ออกมา ผลออกมาตามนี้ เขาก็อุทธรณ์อย่างว่า
เรื่องเนี้ยผมค้างนานทีเดียว นะครับพอพอเขาตัดสินไปแล้วเนี่ย
ทางทางผู้เอกชนเขาก็อุทธรณ์ท่าน ท่านผู้ว่าไม่เห็นด้วยกับอุทธรณ์
ก็มาถึงผม ผมไม่ได้ทำเองมีเอกสารยืนยัน
ผมยืนยันว่าติดอยู่นาน ผมก็จะเอาอย่างไร
ในคณะสำนักงานกฎหมายเขาก็บอกว่า อุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น
นะครับยกอุทธรณ์ ผมก็คิดหนักในช่วงนั้น
ผมคงไม่เอาเอาเอาประโยชน์ใส่ตัวนะ

ด้วยความสัตย์จริงว่า บริษัทที่ไม่ได้เนี่ย ผมรู้จัก
ท่านเชื่อผม ผมเรียกตัวมายืนยันก็ได้ถ้าท่านอยากจะพบ
แต่ผมไม่ได้เคยดำเนินการ ไม่ได้เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
นะครับก็ยืนยันว่าผมก็ใช้สำนักกฎหมายมหาดไทยเนี่ย
นะครับเขาก็เรียนชี้แจงว่ามันยกต้องยกรับไม่ได้นะครับ
ผมก็ต้องยกไม่มีเจตนาอื่นผมเรียนยืนยันว่า
ใช้เวลาตอนพินาตรงนี้นาน แล้วผมก็ไม่กล้าไปสวนกับสำนักกฎหมาย
ของกระทรวงมหาดไทยเขา นั่นคือความเป็นมา
กลับไปใหม่นะครับตกลงกฎหมายเนี่ยไม่มีปัญหา
เพราะทั้งสองแห่งที่ยกตัวอย่างมาใช้กฎหมายเดียวกัน
แล้วกฎหมายที่ว่าเนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยคนละที่กัน
สะอาดเพราะของเก่ามันมันไม่สมบูรณ์
ครับ ผังเมืองเราเนี่ยก็มองว่าถ้าติดผังเมืองสร้างไม่ได้
ต้องขนขยะถ้ามีที่กำจัดได้ต้องขนกันข้ามเมืองกันไปแต่ตาย
จะต้องโกลหนแน่นอน
เพราะฉะนั้นเขาแก้กฎหมายมาเนี่ยไม่มีเจตนาอย่างอื่น
อย่างที่คิดนิยายอย่างนั้นคงไม่ใช่จริงนะครับ
แล้วการดำเนินการ ผมเรียนแล้วนะครับว่า
พอหลุดจากผมลงไปแล้วเนี่ยผมไม่ไปยุ่งเด็ดขาด
กับใครข้างล่างนี่ทั้งสิ้นเลย เพราะว่าอปทแต่ละแห่งเนี่ย
เขา เขาเป็นเอกเทศเขาเป็นอิสระของเขา
แล้วเราก็อยากจะให้เขารวมตัวกันหลายๆอปท.
เพื่อจะลดกองขยะให้ได้ แล้วเขาประชุมกันเอง
ร่วมกันจะหาวิธีใดเสนอแผนงานโครงการขึ้นมา
แล้วก็ดำเนินการ ถ้าผมคิดว่าถ้าผมกลับกัน
ผมกลับไปใหม่ ตอนนั้นเวียกลับเวลาไปได้
ผมรับอุทธรณ์ ถ้าการมันออกไปว่า
ผมไม่ฟัง ที่ปรึกษา คณะกรรมการและกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย สำนักกฎหมายมหาดไทย
ถึงตอนนี้ท่านก็คงมาวิจารณ์บอกว่า เอ๊ะทำไมทำไมไม่เชื่อเขา
ตัดสินใจเองเขาสรุปมาแล้วทำไมไม่เชื่อเขา

ถ้าไอ้ฝ่ายนี้ฝ่ายโน้นเขาถูกต้อง
ก็กลับกันอีกนะครับว่าทำไมเขาทำมาถูกต้องหมด
เขาทำ ที โอ อาร์ เขาประกวดราคาเขาได้คะแนนแล้วนะ
ทำไมผมไป ไปรับอุทธรณ์
ท่านลองนึกดูดูความเป็นจริงเนี่ย
แล้วมันจะเดินยังไงท่านเอาประวัติศาสตร์มาบอกว่า
เห็นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าการที่คิดราคาเนี่ย
เขานิ่งอยู่เขาเริ่มต้นน้อยแต่เขารันไปทุกกี่ปีสองสามปี
ที่ตั้งก็ต่างกันโสหุ้ยในการดำเนินการก็จะต่างกัน

ผมผมคงอธิบายได้แค่นั้นแต่มันอยู่ที่
แต่ละท้องถิ่นทำเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า
กฎหมายเดียวกันแล้วเขาต่างคนต่างแยกทำ
ท่านจับออกมาอย่างนี้ท่านหาอย่างนี้มาที่ไหนก็ได้
มันไม่มีทางจะเท่ากันหรอกครับผมยืนยันว่า
มันไม่เท่ากันด้วยสภาวะแวดล้อมต่างๆทั้งหมดเลยก็ไม่เท่ากัน
นะครับว่ามันไม่สามารถจะเท่ากันได้
แต่ว่าไม่มีใครลงไปยุ่งกับเขา แน่นอน
แล้วยากมากผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งไม่ได้
เพราะท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยมากอีกหลายหลายหลายท้องถิ่นจริง
มันสั่งไม่ได้จริงๆเราต้องพยายามให้เขาไปรวมตัวกันทำให้ได้
เพราะฉะนั้นตอบข้อถามทั้งหมดก็คือ
เมื่อลงไปอยู่ที่ท้องถิ่นแล้วเนี่ยเขาทำเนี่ย
ลืมไปนะครับว่าพอพอไม่รับอุทธรณ์แล้วเนี่ย
เขาก็ฟ้องสองบริษัทฟ้องก็ต้องรอกระบวนการยุติธรรม
ถ้ากระบวนการยุติธรรมออกมาเป็นอย่างไรก็คงไม่มีใครวิจารณ์
ถ้าเป็นฝ่ายนี้ผิดก็ต้องมีโทษตามมาละเมิดอะไรตามมานะครับ
ผมเข้าใจว่าต้องเป็นอย่างนั้น
คือเรียนยืนยันได้ว่าก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ท่านลองนึกที่ผมจะไปพลิกตอนไหนอะ
ไปกำหนด ที โอ อาร์ ผมกำหนดได้ไหม
คำตอบก็คือไม่ได้ ใครก็ไม่ได้
ท่านเองที่ท่านพูดท่านก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้
เมื่อเขาออกมาเป็นคนนี้ท่านไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปกลับ
ผมว่ามันก็ผิดอยู่ดี
ตอนนี้ท่านบอกฝ่ายนี้ผิด

คือไปทำแล้วอีกห้าปีคนบอกไปแก้เขาได้ยังไง

แล้วคณะกฎหมายเขาว่าอย่างนี้เนี่ยทำไมไปกลับ
รับอุทธรณ์เขาท่านลองนึกความเป็นจริงดู

จนผมลืมด้วยซ้ำไปไม่นึกว่าท่านจะยกมานะครับ
ยกมาเป็นคดีเป็นเรื่อง
ผมทำไว้ศึกษาไว้กับนนทบุรีเปรียบเทียบก็มี
ผมไม่ได้เปรียบเทียบกับนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็เรียน สภาเพื่อกรุณาทราบนะครับว่า
สรุปว่าคสช.มีเจตนาที่จะแก้ปัญหาขยะ
ซึ่งหมักหมมแล้วแก้ไม่ได้
ขณะนี้เริ่มเข้ารูปมาเยอะแล้วมา เอ่อเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมาเยอะ
แต่ปัญหาหนักก็คือเราบังคับท้องถิ่นไม่ได้
ต้องใช้หรือกรอบการทำงานให้เขาว่าอย่างนี้
แต่เขาต้องไปรวมตัวกันมาเอง แล้วสั่งเขาไม่ได้แน่นอน
ใครผู้ว่างผู้ว่าไม่มีทางพูดรู้เรื่อง
และที่ผมเน้นย้ำหนักหนาคืออปทเป็นหลายสิบจริงๆ
นะครับไม่งั้นขยะก็ไม่พอ นะครับ ถ้าเอาต่อไปเทคโนโลยีดีกว่านี้เนี่ย

ถ้ายิ่งยกอบทกองขยะยิ่งลดเรื่อยๆนั่นคือจุดมุ่งหมาย
นะครับ ถ้าไม่สามารถเผาได้
จึงไปฝังกลบซึ่งปัญหาก็มากมายฝังกลบ
เพราะว่าเราเนี่ยมันอยู่ในอยู่ในอารยธรรมของถุงพลาสติก
ไม่มีใครทิ้งขยะโดยไม่มีถุงพลาสติก

สมัยผมเด็กหลายๆท่านที่อยู่นี่คงทัน
เราทิ้งถังขยะเนี่ยเรามีถังขยะฝาปิดเนี่ย
เราทิ้งไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องมีถุงพลาสติก
แล้วน้ำก็ไหลไปในรถขยะเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นมันเป็นอารยธรรมถุงพลาสติกจริงๆ
การฝังกลบเนี่ยมันปัญหามากมาย

มันจะเกิดปัญหาในอนาคตอีกมากนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเรียน ให้ทราบก็คือว่า
การที่เผาเป็นเป็นเป็นไฟฟ้าเนี่ย
มันช่วยลด ค่าใช้จ่ายอปทหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ถ้าไม่ขายเป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่าเผามันสูงมากนะครับมัน
มันก็จะทำไม่ได้ท้องถิ่นก็จะทำไม่ได้
ตั้งโรงเผามาแล้วค่าใช้จ่ายเท่าหนึ่งของการเผาขยะนะครับ
มันก็จะท้องถิ่นทำไม่ได้เดี๋ยวก็จะเอาไปฝังกลบ
ก็คือจะไปกองเทเทกองอีกนะครับก็กลับมา
ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นของคสช.และตัวผมเอง
แล้วผมได้เรียนและเด็ดขาดว่าพอหลุดจากผมลงไปแล้วจะไม่กลับขึ้นมาที่ผมอีก
เขาจะไปหาใครเขาจะไปหาพลังงานไงเรื่องของเขาทั้งสิ้น
เพราะเขาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ขออนุญาตเรียนนิดนึงคงไม่โกรธเพราะท่านเองท่านก็อยู่ที่องค์กรปกครองท้องถิ่นท่านมีความรู้เกี่ยวกับกทมมากท่านก็คงทราบดีว่า
เราไม่ต้องการให้ใครไปยุ่งกับองค์กรปกครองท้องถิ่นแน่นอน
เขามีผู้บริหารกับสภาต้องรับผิดชอบนะครับผมคงเรียนโดยสรุปเท่านี้ครับ
ท่านประเดิมชัย เชิญครับ ครับท่านประธานครับประเดิมชัย
เป็นการตอบ ที่น่าจะเห็นใจ
สิ่งที่ท่านลุกมาตอบ ในความรับผิดชอบ
ที่บอกว่าท่านยึดในหลักการ ถ้าท่านไม่เชื่อ
ฝ่ายกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยแล้วท่านจะเชื่อใคร
นั่นหมายความว่าทุกเรื่องที่ชงเข้าไปหาท่าน
โดยที่ท่านไม่ต้องใช้สมองหรือว่าต่อมเอ๊ะในการคิดเลย
ในการที่จะชั่งน้ำหนัก หรือพิจารณา
ว่าอะไรคือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
เมื่อสักครู่ผมชี้ประเด็นเรื่องเกณฑ์การให้คะแนน ที่น้ำหนัก เก้าสิบกับสิบ
ท่านประธานลองไปตรวจดูย้อนหลัง ในสัญญาไหนๆของประเทศไทยก็ได้
ไม่มีที่ไหนให้หรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีนัยยะผลผูกพัน
ในเรื่องการที่จะนะครับเป็นตัวชี้วัด ในเรื่องการที่จะรักษาผลประโยชน์
ให้กับประเทศชาติเลย จากที่ผมนำเรียนท่านประธานไปก็คือว่า
คะแนน หนึ่งพันหกร้อย ได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในขณะที่ว่าคนอื่นได้ หนึ่งพันสามร้อย
และสิบคะแนนมันจะไม่มีผลได้ไง

แต่ปรากฏออกมาว่าคะแนนเทคนิคทุกบริษัทสี่บริษัทผ่านเหมือนกันหมด
ถ้าท่านบอกว่ากลัวคนอื่นที่จะนะครับเสนอมาแล้วไม่สามารถสร้างได้
แล้วคะแนนเทคนิคมันผ่านได้ยังไง
ฉะนั้นตรงนี้นะครับที่ผมชี้ก็คือว่า
ท่านเนี่ยสามารถรักษาผลประโยชน์ได้ว่าถ้าท่านใช้สิทธิอุทธรณ์ให้กทมไปทบทวน
ในขั้นตอนต่างๆถามสักนิดว่าทีมงานหรือว่านักกฎหมายของท่าน
ได้ลงไปดูในรายละเอียดอย่างที่ผมได้นำเรียนหรือเปล่า
การยื่นศาลปกครองเนี่ยนะครับ
บริษัทที่ยื่นศาลปกครอง เพื่อให้ศาลปกครองคุ้มครอง
ยื่นในประเด็น ที่บอกว่าการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ย
หน้าที่จะพิจารณาอุทธรณ์ตาม

ไม่น่าจะจะพิจารณา อุทธรณ์ตามพรบทางการปกครอง
ศาลก็เลยไม่รับฟ้องท่านประธานครับ

นี่ขนาดเตรียมการมาก่อนนะเนี่ย

ข้อมูลผมไปให้เจ้าที่โหลดตอนประมาณนะครับ
สองทุ่มนี่ท่านเตรียมสไลด์มาเรียบร้อย

ขั้นตอนขั้นตอนกรรมวิธีต่างนะครับ

ไม่รู้ทำได้เร็วได้ขนาดนั้นต้องต้องชม
ต้องชมทีมงานของท่านนะครับที่อยู่ข้างนอก

ท่านอยากจะอธิบายให้ใครฟังผมไม่รู้นะครับ

แต่ท่านพูดก็ไม่เป็นไร นะฮะแต่สิ่งที่ผมถามไปเนี่ยครับ ท่านเองกลับ
ไม่ตอบแล้วก็ตอบแบบเลี่ยงบาลีไม่เป็นไรท่านประธานครับไม่อยากเสียเวลา
เราไปเจอกันเดี๋ยวผมจะร้องนะครับปปช.
ทั้งปปชที่สนามบินน้ำ
แล้วก็กรรมาธิการปปชที่ผมเป็นอยู่
แล้วเรามาพิสูจน์กันนะครับ
ว่า สิ่งที่เป็นขบวนการในการทำในโครงการนี้
เป็นการทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ท่านก็ไปพิสูจน์เอาก็แล้วกัน ขอบคุณท่านประธานครับ

ไปตาม ทางกฎหมาย นะครับ
น่าจะผมคิดว่าถ้าผมอาจจะเอียงไปทางกฎหมาย
เพราะว่าผมเรียนยืนยันแล้วว่าผมไปแก้หรือไปดูว่าไอ้เนี่ย
ไม่นั่นหรอกอย่างเงี้ยผมผมผมไม่ได้ใช้ดุลพินิจตรงนั้นนะครับ
ผมใช้ทางด้านกฎหมายแต่แต่ท่านผู้ที่อภิปรายเนี่ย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
อาจจะไม่ ส่อเจตนาทุจริตอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้ใช้วิจารณญาณอย่างนั้นนะครับ
แล้วถ้าศาลปกครองไม่รับฟ้องแล้วก็ผมก็ ไปฝืนอีก
คณะกรรมการกฎหมายบอกมาผมก็ไปฝืนอีก
ท่านลองนึกดูสิครับว่าถ้ามันกลับกันเนี่ยแล้วจะตอบยังไง
เขาบอกมาเนี่ยไม่เอาหมดเลยผมก็เรียนว่าไม่เป็นไรหรอกครับท่าน
ท่านไม่ต้องทำอะไรก็ได้มันอยู่ที่ศาลอยู่แล้วครับตอนนี้
เขาฟ้องกันอยู่ที่ศาลอยู่ก็คงให้เป็นไปตามขั้นตอนของศาลไปนะครับ
ผมก็ไม่ได้ไปบอกว่า คือผมก็ได้ทำอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับ
โดยที่ว่าไม่มีนอกมีใน นะครับก็ทำไปตาม ข้อพิจารณาทางด้านกฎหมายเป็นหลัก
เพราะเราก็ต้องกลัวว่าถ้าเราทำไปสวนกฎหมายเนี่ยเราจะ อาจจะ ไม่ถูกต้องนักนะครับ
เรียนด้วยความเคารพแต่ก็ รับฟังท่านนะครับไม่มีอะไรครับมีเท่านั้นครับ